ช่วงนี้ต้องออกกำลังกายกันเยอะหน่อยนะคะ

แล้วก็พี่แอนค่ะพี่แอนทองผสมของเรา

คือออกกำลังกายตอนเช้าไปวิ่งจ๊อกกิ้งแบบนี้ค่ะ
สุขภาพดีค่ะเหงื่อชำออกมาเลือดฝาด
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะสามสาวสวยหน้าสดกันทั้งหมดเลย
นะคะแล้วก็อยากให้ดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่ต้องร้องว่าอู้ว้าวนี่

คุณผู้ชมภาพเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงที่เขาชวนมาแน่นอนค่ะ
แฟนต้องมาด้วยหมากปรินนั่นเอง
คุณผู้ชมก็มาออกกำลังกายยามเช้ากันแบบนี้นะคะ

สองคนก็เมื่อเช้าก็ไปออกกำลังกายมาเหมือนกันเนาะ

เลย ไม่ถ้ามีโอกาสก็อยากไป